ดี๋ยวช่วยเกาหน่อย สิ ค่ะ โอเคเหมือน สาวคนนี้เลยใช่ไหม ค่ะ คันอยู่ หลายตรงเลยเริ่มจาก คันแถวแถวหูก่อน เออ สาวคนนี้เลย ค่ะจ๊ะคันหูเปลี่ยนชื่อมาใหม่แล้วเป็น จ๊ะอาสยามนั่นเอง จ้า
ย้ายบ้านย้ายค่ายกันมานะคะตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยประมาณเจ็ดปีรวยเอารวยเอานะคุณมีทั้งบ้านที่ดินเงินทองสารพัดสารเพ
หลายคนเลยเมาส์แรงคันหูจนได้ดีหรือเปล่า
มีเสียมีส่งมีเสียอะไรใครเลี้ยงเธอหรือเปล่า
นี่เลยจ๊ะบอกเลยไม่เชื่อก็ต้องเข้ามามาดูที่บ้านเลย

เลี้ยวเข้ามาดูเลยแล้วกันนะคะว่ามีใครคอยเลี้ยงดูเธอหรือเปล่าค่ะ
ก็ไม่ปล่อยให้มโนกันไปนาน
เดี๋ยวจ๊ะแจกแจงให้ฟังนะว่าทรัพย์ทรงทรัพย์สินเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง

เพราะว่าจ๊ะเนี่ยเป็นคนเก็บเงินตั้งแต่จ๊ะเป็นเจ้าคันหู
ร้องวันละห้าร้อยหกร้อยก็มีเงินเก็บสองสามแสน
เราก็เลยเก็บเงินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ

เพราะจ๊ะคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด

เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสุขให้มันสุด
ความกระตันยูทำให้จ๊ะมีวันนี้จริง
ชัดเจนปะความกระตันยูมีให้จะทำให้จ๊ะมีวันนี้นั่นเอง
ไม่ได้มีใครเลี้ยงนะจ๊ะนอกจากนี้ค่ะจ๊ะอาสยามก็ยังได้พาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ไปชมของสะสมนั่นก็คือชุดนักร้องลงทุนแบบเฉียดแสนเลยทีเดียว
ที่ทำให้เธอได้มีอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมาจนถึงทุกวันนี้จ้า ประมาณ ห้าหกโลนะชุดเนี้ย อันนี้คือชุด เจ็ดหมื่น บาทนะคะ
ประมาณการลงทุนเนี่ยมันลงทุนแบบคือหน้านี้ คือเราโชว์ไปเลยหน้าหนึ่งแล้วก็ลงทุนไปครั้งหนึ่ง
ลงทุนแค่หน้านี้หน้าเดียว แล้วก็พออีกปีนึงเทศกาลหนึ่ง
เราก็เปลี่ยนชุดการแสดง เราจะทำไงให้รู้สึกว่า
ให้เจ้าภาพรู้สึกว่าจ้างจ๊ะไปแล้วคุ้ม
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดจีบหน่อยอร่อยแน่
เร็วๆนี้นะคะ เพลงใหม่มาอีกแล้วปลายเดือนมีนาชื่อเพลงว่า
สวยวนไปค่ะ มามาลองสักอำฮะมาชิมสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน
โตแล้วไม่ต้องอายมัวแต่จ้องอยู่ได้ไม่ได้เป็นประกันนะคะ